แต่จริงแล้วเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้เป็นปีแล้วค่ะ

แต่ว่าล่าสุดพอมีข่าวออกมาก็ตกใจกันค่ะ

เขาก็แซวกันว่าขอทานเงินล้านนะ

บริจาคเงินให้วัดนะคะ
ทำการกุศลช่วยเหลือคนอื่น
ล่าสุดพอมีข่าวพาดหัวปุ๊บ

เอี่ยมคนดีของเราทำไมโดนทิ้งซะล่ะ
แต่ก็ค่อยมีการอธิบายกันมานะคะ
อาจจะมีการสื่อสารผิดพลาดหรือเปล่า

แล้วก็ถามจากหน่วยงานที่ดูแลด้วยค่ะว่า
ตกลงท่านทิ้งลุงเอี่ยมได้ยังไงคะ
วันนี้สามท่านจะคุยกับเราในรายการถามตรงนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นท่านอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะคะ
อธิบดีพุทธิพัฒน์เลิศชวศิษย์นะคะ
แล้วก็ลุงเอี่ยมต้องมาแน่นอนนะคะ
แล้วก็รวมถึงคนคุ้นเคยหรือว่าครูดอนนะคะ

สวัสดีค่ะลุงเอี่ยมสวัสดีค่ะ
ดีใจจังเลยได้มาเจอกัน
ลุงเอี่ยมแข็งแรงดีไหมคะตอนนี้

ดีเนอะยังยิ้มได้เหมือนเดิมนะคะ
ดิฉันจะพูดเสียงกับคุณลุงดังหน่อยนะคะ
แต่ว่าถ้าคุณลุงไม่ได้ยินรบกวนครูดอนนะคะ

ลุงเอี่ยมสุขภาพแข็งแรงดีไหมคะตอนนี้?

มีโรคประจำตัวไหมคะ

มีที่หูเนอะ

งั้นจะพูดกับลุงเอี่ยมเสียงดังหน่อยนะคะ
ครูค่ะจากที่เห็นลุงเอี่ยมในแต่ละวัน

ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจอารมณ์ดีด้วย อารมณ์
อารมณ์ดีใช่อยู่แล้วยิ้มเก่งเหมือนเดิม
ต้องไปตรวจสุขภาพบ้างไหมคะครูลุงเอียด
ก็ปีนี้รู้สึกว่าจะมีอยู่ครั้งหนึ่งมั้งครับที่
ที่หมอเขาเชิญไปแล้วก็ไปตรวจสุขภาพ

ตอนนี้ทุกวันตอนเช้าอะ
เช้าตื่นนอนกี่โมง

ไม่แน่

เพราะว่านักข่าวตามตัวกันเยอะ

ช่องช่อง ช่องช่อง ช่องสามไปถ่าย อ๋อมีนักข่าวไปถ่ายด้วย

แล้วนะเขาห่วงกันทั้งประเทศเลยนะตอนนี้

เขาบอกว่าลุงเอี่ยมโดนทิ้งจริงหรือเปล่า

ลุงเอี่ยมโดนไล่จากวัดจริงหรือเปล่า
เขาถามว่าลุงเอี่ยมโดนไล่ออกจากวัดจริงหรือเปล่า
ไม่

ไม่มีใครไล่ลุงเอี่ยมออกมาเองนะ
อืม อ๋อ ไม่มี

ไม่ เมื่อ
ไม่มีเนอะ นะคะ ไม่มี
ไม่อยากรบกวนทางวัดเนี่ยขอเสริมหน่อย

วัด ออกมาเองอันนี้เข้าใจตรงกัน
ตอนแรกนักข่าวเข้าใจผิดมั้ง
เขาก็เลยห่วงลุงเอี่ยมกันทั้งประเทศเลย
ตอนนี้ค่ะครูพอมันมีข่าวออกมาเนี่ยนะคะคือความเข้าใจก่อน

ชุดคำถามถามท่านเยอะเลยค่ะ
คือตอนนี้คือ ลุงเอี่ยมเนี่ยออกมาเองนะคะ
ทางวัดไม่ได้มีใครไล่เอาจากคำตอบคุณลุงนะคะ
แล้วทำไมอยู่ดีลุงออกมาเองล่ะคะ
คำถามนี้ฉันจะยาวหน่อยทำไมอยู่ดีลุงออกมา

ต้องย้อนไปเมื่อปีเมื่อเมื่อสองปีเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
พอมีเรื่องพรบขอทานออกมา
ลุงทราบเรื่องนี้ลุงเข้าใจเรื่องนี้
เพราะฉะนั้นรู้ว่ามีกฎหมายตรงนี้บังคับ
แกก็หยุดนั่ง
ขอออกมาไม่ไม่ทำผิดกฎหมาย

ลุงเอี่ยมทราบลุงเอี่ยมทราบเรื่องกฎหมายห้ามขอทานดีไหม

เรื่องของผู้ใหญ่เขา อ่าเรื่องผู้ใหญ่
แต่ลุงเอี่ยมรู้จักกฎหมายตัวนี้เนาะค่ะ
ทีนี้ค่ะพอจริงแล้วคุณลุงเนี่ยรู้เรื่องกฎหมายนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมคะ
ก็เลยแบบไม่อยากเป็นภาระเหรอคะครูคะ
ไม่ยอมเป็นภาระแล้วก็ทำตัวทำตัวอย่างว่า
ถ้าหากว่ายกเว้นแกก็ต้องมีคนอื่นด้วย
คนอื่นจะตามมาเป็นปัญหาของสังคม
ใช่ป่ะ ยกเว้นลุงเอี่ยมคนเดียวได้ไหม
ยกเว้นลุงเอี่ยมคนเดียวได้มะ

ไม่ได้ ถ้าทำต้องทำ เขาเขา
เขา ให้เราขอ

คือถ้าเขาให้เราขอคนเดียว
คนอื่นก็จะขอเหมือนกันหมดถูกไหม

เข้าใจตรงกันเข้าใจตรงกัน
ทีนี้ค่ะจากกฎหมายฉบับนี้นะ
นี่มาเลยค่ะอธิบดีค่ะ
ดิฉันเตรียมเตรียมหลายคำถามเลยนะคะ

กฎหมายฉบับนี้เนี่ยเป็นการดูแลของกระทรวงพม.
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย

ใช่ค่ะก็คือกรมท่านแหละนะคะ ใช่ครับ

ใครไล่ลุงเอียมอธิบดีค่ะ
คือจริงกฎหมายตัวนี้ตอนที่เป็นข่าวเมื่อปลายปีนะคะครู

ท่านจะแยกยังไงทำไมจัดการแบบนี้

ขณะนี้เนี่ยกฎหมายผ่านสภาเรียบร้อยนะฮะ

แล้วก็รอทูลเกล้าเพื่อลงพระปรมาภิไธย
หลังจากนั้นก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษา
หลังจากวันถัดจากวันประกาศ เก้าสิบ วัน

แต่ว่าตัวร่างออกมาผ่านสภาแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยครับ

ทีนี้พอกฎหมายตัวนี้นะคะ
ประกาศในราชกิจจาอย่างคุณลุงเอี่ยมของเราเนี่ยนะ
เขาเรียกกันว่าขอทานเงินล้านขอทานใจบุญเนี่ยนะคะ
อย่างลุงเอี่ยมเข้ารักษณะที่กฎหมายห้ามหรือเปล่า
ถ้าลุงเอี่ยมเนี่ยยังขอทานอยู่ก็เข้ากฎหมายข้อนี้
ก็ผิดกฎหมายมีโทษทั้ง จำและปรับ ปรับ ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทจำคุกหนึ่งเดือน
แต่ว่าลุงเอี่ยมเนี่ยเป็นขอทานตัวอย่าง

รัฐบาลกำลังมีการแก้ไขกฎหมายควบคุมการขอทาน

ลุงเอี่ยมก็เลิกอาชีพขอทาน
เพราะลุงเอี่ยมอยากประพฤติตัวเป็นตัวอย่าง

โดยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการแล้วก็กระทรวงเนี่ยนะฮะ

ไปขอบคุณลุงเอี่ยมว่าลุงเอี่ยมเนี่ยปฏิบัติตัวเป็นประชาชนคนไทย

รู้ว่าการขอทานผิดกฎหมายลูกเอี่ยมก็เลิกปฏิบัติ
เดี๋ยวนะคะตอนที่อธิบดีไปหาลุงเอี่ยมเนี่ย

เป็นเพียงแค่ร่างแต่ลุงเอี่ยมในรู้ข่าวลุงเอี่ยมเลิกทันที

ว่าถูกไล่ เพราะฉะนั้นลุงเอี่ยมไม่รอกฎหมาย

เอี่ยมเลยทำเป็นตัวอย่างใช่ไหมคะ
ทีนี้ค่ะครูค่ะถ้าสมมุติคนมองลุงเอี่ยมเนี่ยนะคะ

ขอทานใจบุญขอทานเงินล้านอย่างไรก็แล้วแต่
แต่ว่าบางคนอาจจะมองลุงเอี่ยมอีกแบบนะว่า
เอ๊ะก็เหมือนเป็นคนของวัดน่ะนะคะ

ตอนนี้ผมอยากให้ เรียกลุงเอี่ยมว่า

ถ้าสมมุติลุงเอี่ยมกลับไปอยู่ที่วัดเหมือนเดิม

คือลักษณะของการขอทานเนี่ย
ถ้าเราส่อพฤติกรรมว่า
ให้ใช้ร่างกายหรือว่าวาจาหรือคำพูด

ซึ่งบ่งบอกเพื่อเรียกหาทรัพย์สิน

ลุงเอี่ยมใช้ร่างกายความพิการเข้าไปนั่ง

ก็ถือว่าเข้าข่ายเหมือนกันนั่นแหละ

แต่คนคนที่มาวัดเนี่ยอาจจะอยากทำบุญ
กับลุงเอี่ยมก็ได้นี่

นะครับแต่พี่น้องประชาชนให้ลุงเอี่ยมเอง
ถ้ากรณีอย่างนี้เนี่ยก็ไม่เข้าข่ายการขอทาน

ไม่แสดงเอาเอาสิ่งของแสดงเพื่อขอรับบริจาคเงิน

เกิดความสำนึกว่าถ้าลุงเอี่ยมทำเนี่ย

ครูค่ะลุงเอี่ยมเนี่ยออกจากออกจากวัด

ออกไปเมื่อประมาณปีปีที่แล้วเนี่ยครับ
ตั้งแต่ ตั้งแต่มีพอทราบเรื่อง
พอทราบเรื่องมีพรบตัวนี้ออกมา
แล้วก็มีผู้ใหญ่ไปเยี่ยมมีอะไร อ๋อ

พอลุงเอี่ยมได้ข่าว

พอตอนนั้นลุงเอี่ยมพอทราบเรื่อง

ลุงเอี่ยมออกออกมาทำอะไรบ้าง
พูด พูด

ทุกทางเข้าและ
อืม ห้าแสน อ๋อ
หมายความว่านี่เรื่องบริจาค

ตั๊กแตน
นน ตั๊กแตนมาด้วยใช่ไหมอ่า
ลุงเอี่ยมยังทำบุญอยู่ใช่ไหมคะ

พระพาเข้าวัด
กับคุณตั๊กแตน อืม ฮะ อ๋อทำบุญเข้าวัดใช่ไหมคะ
ห้าแสนใช่ไหมคะ ยังใจบุญเหมือนเดิม ค่ะ อืม อืม ครับ

ทำศาลา ทำ อืม งานศพ อืม อืมมีงานศพมั่งอะไร บ้าง ยัง ก็ยังทำ อืม อ๋อ ลุงคุณ ลุงค่ะทั่วไปเลย อืม ก็ยังทำบุญทั่วไป ทำ

ทีนี้ครูค่ะแล้วคือตอนคุณลุงเอี่ยมอยู่ที่วัดเนี่ย
เรารู้ว่า รายได้มาจากไหน ตอนนี้ลุงเอี่ยมไม่อยู่วัดแล้ว มีเงิน ใช่ครับ ครับ

แกนั่งอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งที่ ที่แกขอไปอยู่
ก็คือบริเวณร้านค้าสวัสดิการ
ไกลจากจุดเดิมมากแค่ไหน ค่ะ อยู่ในบริเวณ วัดไหมคะ เป็นพื้นที่วัด ไม่ไกลไม่ไกล อยู่ในพื้นที่วัด ครับ
เป็นร้านค้า สวัสดิการที่คนมาวัดก็จอดจอดมาโรงพยาบาลก็จะจอดตรงนั้นอืม

ใช่ครับ มีก็อาจจะน้อยกว่าอยู่ในวัด
แต่นี่แกก็อาจจะว่าได้รายได้อาจจะน้อยกว่าลดลง

แต่ยังทำบุญอยู่ ลุงเอี่ยมยังทำบุญอยู่ใช่ไหมคะ
เยี่ยมเลย ท่าน
ท่านอธิบดีค่ะอย่างลุงเอี่ยมเนี่ยนะคะ
คือถึงแม้ว่าลุงเอี่ยมจะตั้งใจที่จะแบบเอาล่ะไม่อยากให้เป็นตัวอย่าง
แต่อย่างนี้ลักษณะแบบนี้จริงแล้วลุงเอี่ยมสามารถกลับมาทำอยู่ที่วัดเหมือนเดิมได้ไหม

ผมกราบเรียนอย่างนี้นะเพราะว่ากรณีของลุงเอี่ยมเนี่ย
โรงเรียนประสงค์จะไม่อยู่ที่วัดประสงค์มาอยู่ที่บ้าน
เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นว่า เออ ค่ะ
ลุงเอี่ยมไม่อยากให้คนมองว่าลุงเอี่ยมเนี่ยมาขอทาน
แต่สิ่งสำคัญที่สุดวันนี้เนี่ยเราโดยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการเนี่ย
เรามีศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งนะครับอยู่ที่จังหวัดนครปฐม
รวมทั้งพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์จังหวัดนครปฐมเนี่ย
สองหน่วยงานเนี่ยเป็นหน่วยงานของกระทรวงพม.
ซึ่ง เข้าไปดูแลลุงเอี่ยมไปเยี่ยมลุงเอี่ยมทุกอาทิตย์ ค่ะ
ไปดูว่าลุงเอี่ยมต้องการอะไรเราก็เข้าไปช่วยเหลือ
ทั้งขณะนี้เนี่ยได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ
หกร้อยกำลังจะขอเบี้ยยังชีพคนพิการเดือนละแปดร้อย
นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่กรมดูแลอยู่นะครับ
แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือก็ดูแลเรื่องสุขภาพ
เรื่องความต้องการลุงเอี่ยมด้วยนั่นก็เป็นหน้าที่ของกระทรวงการพัฒนาสังคม

อธิบดีเพิ่งมาดูแลตอนเป็นข่าวป่ะคะ อืม

แล้วทำไมถึงเป็นข่าวขึ้นมาได้ล่ะคะอธิบดี
อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย
เราไปสดุดีลุงเอี่ยมไปขอบคุณลุงเอี่ยมว่า
ลุงเอี่ยมเป็นประชาชนที่ประพฤติตัวเป็นตัวอย่าง
ให้กับผู้คนในสังคมได้เข้าใจว่า

แต่ลุงรู้ว่ามีร่างพรบควบคุมการขอทาน

เป็นการผิดกฎหมายลุงเอี่ยมเลิกทันที

ขนาดลุงเอี่ยมพิการสูงอายุลุงเอี่ยมยังเลิก

ได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุครับเดือนละหกร้อย
แล้วก็จะได้เบี้ยยังชีพคนพิการเดือนละ
แล้วเบี้ยยังชีพคนพิการทำไมเพิ่งจะได้ล่ะคะ?
นี่ฮะเพราะลุงเอี่ยมไม่ประสงค์จะขอ

เดี๋ยวลุงเอี่ยมไม่ประสงค์หรือว่าเราทำตกหล่น

เอียมเดี๋ยวขอโฆษณาแป๊บเดียวนะคะคุณผู้ชม

หรือเขาไม่ให้กันแน่สักครู่ค่ะ

เอ้าทำไมล่ะลุงเขาใจบุญ
ทำไมถึงวันนี้ถึงกลับมาเป็นคนลำบากได้

ไปตกหล่นตรงไหนคะได้เบี้ยผู้สูงอายุ
เพิ่งจะกำลังให้เบี้ยคนพิการ

ก็มีอาการแบบนี้มาตั้งแต่คุณลุงเด็ก
แล้วนะคะลุงเอี่ยมค่ะ

คนพิการคะ ทำไม

คือคือคือ โอ้ โหนี่

เดี๋ยวเสียชื่อ

เอาเออเอาไปให้คนอื่นที่เขาเดือดร้อนกว่า

แกปฏิเสธอะเอาให้คนอื่นเถอะ
นะที่ที่ลุงเคยบอกว่าเอาไปให้คนอื่นเถอะ

ตอนนี้ ลุงเอี่ยมได้เงินน้อย

ตอนนี้มีตังค์น้อยลำบากไหม

มา ก็
ถ้าพี่น้องไปหาก็ไม่ลำบาก มีคนไปเยี่ยม ไม่ลำบากครับ

ไม่ ไม่ ไม่มีไป
ถ้าไม่มีใครไป ก็ ลำบาก อ๋ อ
คือถ้ามีพี่น้องไปหา ไม่ลำบากหรอกใช่ไหมคะ ครับ
เขาก็เอาอะไรไปฝากใช่ไหมคะ
แต่ถ้าไม่มีคนไปหาก็ลำบากใช่ไหมคะ
ก็เล่ร่อนไปเรื่อย อืม ทีนี้อ้าว
อย่างนี้ตกลง หืม พระ พระพระ พระพระพระ พระพระมาปะ อืม พระวะ ฮะฮะ ฮะ ฮะ ฮะ ฮะพอแล้ว อืม
ถ้าหากว่าได้มากก็ถวายให้พ่อแย้ม
หมายถึงท่านเจ้าเจ้าว่า
ยังคิดจะทำบุญอยู่เรื่อย ค่ะ

พระ พระ ศาลา อืม สร้างศาลา อืมโรงพยาบาล อืม อ๋อ ก็ครับ โอ้ เพราะว่าท่านเจ้าอาวาสเนี่ยมีภารกิจเกี่ยวกับเรื่องของงานสา สาธารณประโยชน์อะไรเนี่ย
เยอะลุงเอี่ยมก็พยายามอยากจะช่วยเนี่ย

ตกลงคือครูค่ะลุงเอี่ยมเนี่ย
เรียนถามย้ำนะเพราะเห็นคำตอบลุงเอี่ยมนะคะ

คือถ้าวันที่มีพี่น้องมาก็มาช่วยเหลือกันนะคะ

แต่เวลาที่พี่น้องช่วงที่พี่น้องไม่ได้มาเยี่ยมเนี่ย

เวลาลุงเอี่ยมทุกวันเนี่ยสบายดีไหม

พอใจมากด้วยโอ้ยพอ

คือถึงถึงลุงเอี่ยมไม่เอาอะ
แต่เราต้องพยายามให้เขารับให้ได้ป่ะคะ
เป็นสิทธิ์นี่คะ แล้วไปตกหล่นกันยังไงคะ ใช่ครับ ผม

เบี้ยยังชีพคนพิการเนี่ยเดิมทีเดียวเนี่ย

สมัยที่ยังไม่ปรับปรุงโครงสร้าง แต่วัน นี้ ค่ะ
ไปอยู่ในกรมกิจการคนพิการ
ซึ่งในปีที่แล้วเนี่ยท่านอธิบดีเนี่ยไปกับผม

ไปพบลุงเอี่ยมกัน เราทั้งสามคนเนี่ย ค่ะ
ก็จะช่วยลุงเอี่ยมทั้งเบี้ยผู้สูงอายุก็ตาม

ไม่ได้ตกหล่นอะไรครับ เป็นความ ประสงค์ ใช่ ไม่ ไม่ยอมไม่เอา

ตอนนี้พยายามยัดเยียดเหรอคะ?

ลุงเอี่ยมเนี่ยเคยในช่วงที่ผ่านมา

หมอนนอนเสือเข้าโรงพยาบาลบ้างไหมคะ

มีนะ ไม่ร่างกาย เหรอ
แรงมาก ครับ ร่างกายแข็งแรง ค่ะ

ได้เงินมาแกก็ทำบุญได้เต็มที่อย่าง
หาได้มากได้น้อยสะสมได้มากได้น้อย

อยากทำอะไรหลังจากนี้

อนาคตข้างหน้าเนี่ยลุงเอี่ยมอยากจะทำอะไรมั่ง

มันแหละเสมอไป

ลุงเอี่ยมค่ะ ถ้าวัน

สุดยอดเลยลุงเอี่ยม อืม

ยังเป็นเป้าหมายในชีวิตอยู่นะคะ

ลุงเอี่ยมคะวันนี้แต่งตัวหล่ออะ

คุณลุง
คุณลุงก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมใช่ไหมคะ

ตั้งแต่ต้นมาจนกระทั่งปัจจุบัน

ทีนี้ค่ะลุงเอี่ยมค่ะ
เรานั่งอยู่กับอธิบดีเนาะคุ้นหน้ากันเนาะ
นะคะนั่งอยู่กับอธิบดี
ลุงเอี่ยมอยากให้ อธิบดีช่วยอะไรไหม
む。

ไม่อยาก เข้มแข็ง

เนี่ย ไม่อยากรบกวนนะคะ
ลุงเอี่ยมยังสู้ๆอยู่นะ สู้ไหม
สู้ไหม สู้ไหม ยังสู้อยู่นะ
ลุงเอี่ยมอยากให้อธิบดีช่วยอะไรไหม
ไหนลองสู้ดิ สู้ยังไง
ลุงเอี่ยมคนเดิม ครูค่ะ

พอมีข่าว พอมีข่าวแล้วยัง ครับ
ไงคือ คุยกันว่า

ตอนนี้คนแถวนั้นคุยกันว่ายังไงคะ
รู้สึกอะไรอะไม่ค่อยไม่

ซึ่งก็เคลียร์ก็ท่านอธิบดีท่านก็ไป

ลุงเอี่ยมก็บอกว่าลุงออกมาเอง ประ อ่า

อนุเคราะห์ ให้ที่ตรงสวัสดิการ ค่ะ

เรื่องไปหาหมอป่วยไข้

ไม่ได้ แล้วก็หลังจากนี้

คุยกันไหมคะ เอ่อเรื่องนี้เป็นประสงค์ของ

สุดท้าย ถ้าวัด บอกให้

มือนเดิมเอาไหมคะ
ถามว่าถ้าวัดให้

เหมือนเดิมเอาไหม คำถาม
นี่คิดยากหน่อย อืม มัน ความ
นั่นมันความ
กฎหมาย อ๋อครับ

สุดยอดจริง
มันเรื่องใหญ่

อืม
ร่วมมือ เพราะฉะนั้น

ดูใช่ไหมคะ

มากับ

ไม่โดนไม่โดน

ต้องกว้านเลยไหมคะคนที่เข้าข่ายขอทานเนี่ยค่ะ

จริงแล้วกฎหมายพรบร่างพรบคู่

เมื่อเมื่อเมื่อลงประกาศ

คุณค่ะ ครูขอบคุณนะคะ

ตกลงแล้วลุงเอี่ยมไม่ได้โดนทิ้งนะคะ
สมัครใจและยังแข็งแรงดี

สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ